จะเป็นทิศทางที่ดีนะคะ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าตอนนี้จีนเนี่ยมีการเปิดประเทศเร็วกว่าที่กำหนด
ซึ่งมันเป็นนิมิตหมายที่ดีในแง่ของเรื่องการท่องเที่ยวการลงทุนค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ผู้ประกอบการไทยจีนได้มีการหารือร่วมกับผู้บริหารไทยรัฐกรุ๊ปนะคะ
ในการที่จะสนับสนุนการฟื้นเศรษฐกิจไทย บอกว่าเป็นโอกาสดีที่คนจีนน่าจะมีการปักหมุดมาเที่ยวแล้วก็ลงทุนในไทยเพิ่มค่ะ
นายพินิจจารุสมบัติอดีตรองนายกรัฐมนตรีและประธานสภาวัฒนธรรมไทยจีนและส่งเสริมความสัมพันธ์
และผู้บริหารในเครือทั้งสื่อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ไทยรัฐออนไลน์ และไทยรัฐทีวี
ได้เข้าพบปะกับสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยและสมาคมตั้งตระกูลแห่งประเทศไทย
เพื่อหารือถึงสถานการณ์ความสัมพันธ์ด้านการค้าและการลงทุนระหว่างไทยกับจีน
รวมถึงโอกาสในการเติบโตภาคธุรกิจและเศรษฐกิจไทย
โดยที่สมาคมตั้งตระกูลแห่งประเทศไทยค่ะ
นายสมชายเวชากรนายกสมาคมบอกว่า
การกลับมาเปิดประเทศของจีนเมื่อวันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมา
ถือว่าเร็วกว่ากำหนดที่หลายฝ่ายคาดการณ์เอาไว้
ซึ่งเป็นผลดีต่อภาคการท่องเที่ยวและการลงทุนของไทยค่ะ
ว่าปีนี้เนี่ยมีโอกาสที่นักท่องเที่ยวจีน
จะเข้าไทยแตะถึงสิบล้านคน
ส่วนภาคการลงทุนนักธุรกิจจีนรุ่นใหม่
ที่มีเงินทุนสูงจำนวนมากก็กำลังวางแผนสร้างธุรกิจ
ซึ่งก็ต้องยอมรับนะคะว่ามีทั้งที่ดีและไม่ดี
โดยสมาคมก็พร้อมที่จะเข้าไปช่วยคัดกรอง

เป็นผู้ประกอบการที่ดีและมีคุณภาพอย่างแท้จริงค่ะ เชื่อว่าจะมีคนจีนเข้ามา
เยอะมาก คงไม่ใช่มาแค่ท่องเที่ยวหรอกครับ คือคือส่วนหนึ่งมาท่องเที่ยวแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือต้องการมาทำธุรกิจในในในประเทศไทย หรือมาหาดูลู่ทางสำหรับสมาคมเองเนี่ยเราก็คงต้องพยายามช่วยกันสกรีน นะครับ
ช่วยกันสกรีนแล้วก็แยกแยะทั้งหมด
เราบอกว่าเราก็ คบค้ากับคนที่ดีแล้วกัน
แล้วปัญหามันก็จะน้อยลงไปเองนะครับ
นายชุมพลพรประพานะคะก็บอกว่ากลุ่มอุตสาหกรรม
ที่น่าจับตามากที่สุดเนี่ยคือกลุ่มยานยนต์ไฟฟ้า
ซึ่งขณะนี้ก็มีนักธุรกิจจากจีนเข้ามาลงทุนในไทยแล้วประมาณ ห้าถึงหก รายค่ะ
และยังมีแนวโน้มต้องการเข้ามาลงทุนเพิ่มอีก

มูลค่าการเติบโตเงินสะพัดไม่น่าจะน้อยกว่า เจ็ดหมื่นสองพัน ล้านบาทนะคะ
ด้านในชิมชินวิริยกุลนายกสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทย
ก็มีการแนะนำภาครัฐว่าควรเร่งเดินหน้าดึงนักลงทุนเข้าไทย
ปรับหลักเกณฑ์ให้มันง่ายต่อการจัดตั้งบริษัท

รวมถึงการประสานจัดหากลุ่มแรงงานถูกกฎหมายเข้าประเทศ
เพราะถ้าหากทำได้เชื่อว่าจะช่วยเพิ่มแต้มต่อให้กับไทยได้เป็นอย่างมาก
ขณะที่ภาคการท่องเที่ยวเองก็ต้องเร่งเพิ่มเที่ยวบินเข้าประเทศ
รองรับให้ได้ทั้งกลุ่มนักท่องเที่ยวจากจีนและต่างชาติ
ต้องการเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย
ซึ่งก็มั่นใจว่าน่าจะมีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
ก็ถือเป็นปัจจัยบวกสำคัญที่จะช่วยหนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยค่ะ
เราจะต้องให้สายการบินต่างๆทั่วโลกซึ่งยังไม่มีบินเข้าประเทศไทยหรืออะไรเนี่ย
ให้ทำทำการบินถึงไทย ให้เขามีโอกาสมาเที่ยวไทย
สารทูตต่างๆไม่เพียงแต่ทำหน้าที่เป็นทูต สร้างความไมตรีระหว่างประเทศ
จะต้องมีหน้าที่ช่วยประชาสัมพันธ์เรื่องท่องเที่ยว
พาเขามารู้ว่าเมืองไทยเนี่ยสวยแค่ไหนดีแค่ไหน